ไปดูบรรยากาศการเกณฑ์ทหารวันแรกค่ะคึกคักนะคะแน่นอนก็จะมีคนดังคนในวงการบันเทิงอะนะ
ที่อาจจะเคยผ่อนผันก่อนหน้านี้คราวนี้ก็ไม่ได้ผ่อนผันแล้วมาจับใบแดงใบดำเลยนะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะวันนี้วันแรกค่ะการตรวจเลือกเป็นทหารกองเกิน
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองคนสมัครเองก็เยอะนะคะ
คนไปลุ้นจับใบดำใบแดงก็เยอะค่ะมาดูฝากฝั่งคนบันเทิงกันหน่อยค่ะ
พระเอกสุดฮอตนะคะเจมส์มาอายุยี่สิบห้าค่ะ
ก็ไปที่โรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองกรุงเทพไปยื่นเรื่องสละสิทธิ์การผ่อนผัน
คือไม่ผ่อนผันแล้วค่ะ ผ่อนผันมาสี่ครั้งแล้วค่ะ ปีที่แล้วผ่อนผัน
ปีนี้ไม่ไม่ผ่อน ไม่ผ่อนผันแล้วลุ้นเลยจับใบดำใบแดงเลยค่ะ
เจมส์มาอยู่ในลำดับที่หกทับหนึ่งเจ็ดหกอืม
จับได้ใบดำค่ะนี่เสียงเชียร์ก็กองเชียร์ไปกันเยอะ
ใบดำไม่ต้องเป็น รอด ไม่ต้องเป็นค่ะ
ก็เฉยครับคือคือเราผมคิดเสมอว่าทุกปีที่มาเนี่ย
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคือเรามาทำหน้าที่ของของลูกผู้ชายที่ทุกคนต้องทำนะครับ
ทุกคนต้องมาทำอยู่แล้วแล้วก็ไม่ว่าจะมาผ่อนผันหรือจะมาอะไรก็ตาม
เราก็มาให้ถูกเวลาตรงเวลาแล้วก็ มาจนชินแล้วมั้งครับ
เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่ถามว่านาทีนาทีนั้นตื่นเต้นไหม
ก็คงตื่นเต้นแหละครับผม ผมคิดเสมอว่าทุกปีที่มาเนี่ย
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคือเรามาทำหน้าที่ของลูกผู้ชายที่ทุกคนต้องทำ.
นาทีนั้นตื่นเต้นไหมก็คงตื่นเต้นแหละครับผมว่าก็
เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีและเป็นประสบการณ์ที่ผมก็ภูมิใจว่าผมได้มีโอกาสได้ทำ

แต่ว่าต้องชื่นชมเจมส์มาอย่างหนึ่งนะตอนที่จับได้ใบดำเนี่ยเขาก็ยกมือไหว้ขอบคุณ
ไม่ใช่แบบโอ้โหดีใจฉันไม่ต้องเป็นทหารอะไรอย่างนี้นึกออกไหม
ไม่ใช่ว่าโอ้โหกระโดดเฮ้รอดแล้วเว้ยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เอาจริงเสียงเชียร์ลองฟังดีเชียร์ให้เป็นทหารก็เยอะ
ใช่จะได้แบบคนในวงการไปเป็นทหารเนี่ยก็ช่วยให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเอออยากเป็นทหาร
ก็เท่ดีก็เท่ดี จับหัวใจ ใช่ไหมเนี่ย
ฝึกเขาก็เนี่ยเห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาก็เออเป็นไงตื่นเต้นไหมเนี่ยแล้วเจมาก็
ก็นิ่ง ใช่ โอเคไม่เป็นก็ขอบคุณครับ ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าโอ้โห จะต้องแบบดีใจอะไรขนาดนั้น ก็ได้ไปทำงานในวงการบันเทิงต่อ
ค่ะ ยังสามารถสร้างประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้อีกหลายทางนะครับ
ส่วนนักแสดงวัยรุ่นอีกคนนึงคือปอเช่ศิวากรนะครับ
วันนี้ไปขอใช้สิทธิ์ผ่อนผันการคัดเลือกเกณฑ์ทหาร
แล้วก็ปีนี้ก็ยังมีศิลปินดาราดังอีกหลายคนนะครับ
ที่ต้องเข้ารับการคัดเลือกเกณฑ์ทหารนะอย่างแบงค์ทิติหรือว่าแบงค์ฮอร์โมน
ซีดีกันที มีพระเอกลิเกขวัญใจแม่ยกสอนรามน้ำเพชร
ก้าวจิรายุด้วยคือทั้งหมดเนี่ยปีนี้ถึงคิวต้องจับแล้ว
อืมอ่าถ้าไม่สมัครนะก็ต้องจับใบดำใบแดงแล้วอ่า
จุรายุนี่รู้สึกจะเก้าเมษามั้ง ส่วนมากก็ปีที่แล้วก็ผ่อนผันกันไว้ละ ค่ะ
นะครับ ที่โรงเรียนวัดธาตุทองที่เจมมา
ดารานักแสดงไปตรวจเลือกทหารเนี่ยนะครับอ่าก็ อ่า
ยังมีอีกหลายคนนะครับที่วันนี้ไปคัดเลือกการเป็นทหารนะครับ
มีสาวประเภทสองมีผู้ที่เจ็บป่วยไม่รักษา
ไม่สามารถรักษาให้หายได้ในระยะเวลาอันสั้น
อันนี้ก็ต้องมาก็ต้องมาก่อน ค่ะมาแล้วก็ถือว่าไม่ผ่านการตรวจเลือก
ใช่ แต่ก็ต้องมาแสดงตัวก่อน ครับอืม นะคะ ใช่ ทีนี้ค่ะ
หอประชุมอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะ
ก็เป็นสถานที่ตรวจเลือกทหารกองเกินบรรยากาศก็คึกคักนะคะ
ผู้ปกครองญาติก็ไปลุ้นนะคะไปลุ้นแบบไปให้กำลังใจอะนะ
นายรัชชานนท์สุขศรีอายุยี่สิบเอ็ดปีคนนี้เป็นสาวประเภทสองค่ะ ครับ
ก็ไปร่วมคัดเลือกนะคะก็คนก็สนใจเป็นปกติเหมือนทุกครั้งอะเนาะ
ก็จะมีคนสวยไป เป็นสีสันก็ถูกตัดสิทธิ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นสีสัน
ก็ ร่างกายไม่สมบูรณ์แต่ไม่ถึงทุพลภาพนะคะ
แล้วก็ระบุว่าเป็นคนที่สภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดนะคะ
บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้เป็นทหารก็ไม่เป็นไร
แต่มีความรักชาติอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกอยู่แล้ว
ก็ช่วงนี้แหละฮะเมษายนของทุกปี ครับ ใช่ค่ะ